เมื่อวานนี้เราสองคนเองก็ได้ไปร่วมก่อติดกระบวนการผลิตหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ตั้งแต่ฉบับแรกเก้าโมงเช้าจนถึงค่ำคืนนะครับ
มาเมื่อหกโมงเช้าที่ผ่านมาเพิ่งจะพิมพ์ครบทั้งหมดสามล้านฉบับ
แล้ววันนี้ก็เริ่มจำหน่ายวันแรกตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครหมดเกลี้ยงนะครับ
พื้นที่ก็มียอดสั่งจองเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าย้ำนะครับว่าเรายังคงจำหน่ายที่ฉบับละสิบบาทเท่าเดิมครับ
ร้านวราพรย่านสะพานควายครับเป็นตัวแทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐรายใหญ่นะครับ
ที่มียอดสั่งจองหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษเข้ามามากกว่าปกติถึง หก เท่า
หรือจากเดิมเนี่ยหกพัน ฉบับก็เป็นกว่า สามหมื่น ฉบับต่อวันนะครับ

ทางร้านต้องขยับเวลาการเปิดจากตีสามเป็นตีสองนะครับ
เพื่อรองรับผู้ค้ามรายย่อยที่จะไปรับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษไปจำหน่ายต่อ
จุดนี้จะกระจายต่อไปยังทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลครับ
ผู้ค้ารายย่อยที่มารับไปขายต่อก็บอกว่าเป็นเสียงเดียวกันเลย
บอกว่าลูกค้าให้ความสนใจหนังสือพิมพ์ฉบับนี้เป็นพิเศษครับ
จากว่ามีความแปลกใหม่ด้วยเทคโนโลยีแสงสีเสียงสื่อผสม
หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ที่เราให้คุณผู้ชมนั้นโหลดแอปพลิเคชันมาใช้กัน
รวมทั้งเนื้อหาภายในที่รวบรวมภาพประวัติศาสตร์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทำให้ยอดจองนั้นเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติครับ
ทำยังไงได้คือไม่อยากให้เกิดแต่ท่านก็ต้อง คือเราก็ต้องขายข่าวแบบบางคน คนรุ่นเก่ามากคนรุ่นใหม่มั่งจะต้องการ เก็บไว้เป็นที่ระลึกอะไรต่างๆนานา
คือผมเนี่ยมีมีไลน์กลุ่มลูกค้าเพราะว่าผมได้ทำนิตยสารช่วงที่พระองค์ท่านสวรรคตเนี่ย มาระยะหนึ่งใช่ไหมฮะก็
ก็จะมีลายกลุ่มของลูกค้าที่ที่คนที่เขาที่เขาชอบชอบอยากเก็บหนังสืออยากเก็บอะไรไว้อย่างนี้ฮะเขาก็
เขาก็จะอยู่ในไลน์กลุ่มพอเราโพสต์ลงไปปุ๊บเขาก็รีบสั่งจองกันเลย
ประชาชนทั่วไปต่างก็มาซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์เอาไว้เป็นที่มรลึกนะครับ
แล้วก็มีซื้อไปฝากเพื่อนฝากญาติพี่น้องนะครับโดยร้านวราพรคาดว่าจะต้องขยายเวลาการเปิดแผงไปถึงช่วงบ่าย
จากเดิมเนี่ยเจ็ดโมงเช้าก็ปิดแล้วครับ เนื่องจากว่าประชาชนยังต้องการหาซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับว่าหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ถึงแม้เรามีเป็นฉบับพิเศษ แต่ว่าจำหน่ายราคา สิบ บาทเท่าเดิมเช่นทุกวันที่ผ่านมานะครับ